เรื่องของยาเสพติดเราพูดเสมอว่าใครยุ่งเกี่ยวกับมัน
ชีวิตนั้นจบไม่สวยแน่นอนนะครับ

เสพยาจนคุ้มครั่งทำลายข้าวของไล่แทงไล่ฟันชาวบ้าน
ผู้ใหญ่บ้านรู้ข่าวก็วิ่งเข้าไปช่วยไปห้าม
ถูกปืนหน้าไม้ยิงใส่หน้าอกบาดเจ็บสาหัสเลย
สุดท้ายต้องให้ตำรวจมาช่วยรวบตัวผู้ก่อเหตุนะครับ
ตำรวจที่สพหนองบัวแดงครับเข้าไปตรวจสอบเหตุการณ์ชายคุ้มครั่งอารวาส
ทำลายข้าวของในบ้านครับเหตุการณ์ในหมู่บ้าน
หนองลุมพุกหมู่หกนะฮะตำบลกุฎชุมแสงอำเภอ

จากการตรวจสอบบ้านเรือนเนี่ยพังหลายหลังเหมือนกันเขาไล่ฟาดเนี่ยฮะข้าวคงข้าวของพังไปหมด
นะกระจัดกระจายตู้เสื้อผ้าเอ่ยโทรทัศน์เอ่ยหน้าต่างบ้านก็ถูกทุบ
พังเสียหายรถทงรถไถเขาก็ทุบหมดเลยนะครับแตกไปหมด
คนบาดเจ็บเนี่ยเป็นผู้ใหญ่บ้านหนองลุมพุ
ชื่อว่านายคำสิงจิตประทุมอายุหกสิบปี
ถูกลูกดอกหน้าไม้ยิงที่บริเวณหน้าอกด้านซ้ายบาดเจ็บสาหัสเลยครับ
กู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลที่หนองบัวแดง
แล้วก็ถูกส่งต่อไปยังโรงพยาบาลชายภูมินะครับ
ผู้ก่อเหตุอายุสามสิบสามปี
ชื่อว่านายเดชามาคะเชนหรือว่าเดกั้ง
กั้งเนี่ยตอนไปเจอเนี่ยคุ้มครั่งนะถูกควบคุมตัวเอาไว้ได้
ยึดของกลางก็เป็นปืนหน้าไม้สำหรับยิงหนูครับ
ที่เขายิงใส่ผู้ใหญ่บ้านนี่แหละนะฮะ
ก็นำตัวไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักแล้วก็ไปตรวจหาสารเสพติดในร่างกาย
ปรากฏว่าสีม่วงครับปัสสาวะสีม่วง
ผู้ก่อเหตุยอมรับเสพยาบ้ามาสองเม็ดครับ
เสพไปเสพมาคุ้มข้างอารวาสทำลายข้าวของชาวบ้าน
ทีนี้จากการสอบถามนางกองพันจิตปฐุมอายุห้าสิบห้าปี
ก็เป็นภรรยาของผู้ใหญ่บ้านที่โดนยิงหน้าอกไปเนี่ยเขาบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุนะฮะนะฮะสามีรับแจ้งจากลูกบ้านผู้ใหญ่ผู้ใหญ่มีเนี่ย
มันคุ้มข้างเนี่ยไปจับไปดูมาหน่อยนะมันไล่ทำลายข้าวของชาวบ้าน
ด้วยความเป็นผู้นำนะเป็นผู้ใหญ่บ้านก็เข้าไประงับเหตุ

ถูกนายเดชาใช้ปืนหน้าไม้ยิงใส่หน้าอกทันทีเลย
ลูกดอกมันเข้าที่บริเวณหน้าอกด้านซ้าย
ใกล้กับหัวใจบาดเจ็บสาหัสเลย
ครับ นะฮะเบื้องต้นเนี่ยพนักงานสอบสวนสพหนองบัวแดง
ก็ไปตรวจปัสสาวะนายเดชาแล้วนะครับ

พบสารเสพติดในร่างกายโดนไปสามข้อหา
หนึ่งคือพยายามฆ่าเจ้าพนักงาน
สองพกพาอาวุธไปในทางสาธารณะหรือว่าเมืองหมู่บ้าน

ก็ถูกนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
อย่างที่ก๊อฟบอกนะครับยาเสพติดมันจบไม่สวย
มันมีสองเลเวลอะครับติดคุกกับตายครับ